คุณผู้ชมครับเริ่มขึ้นแล้วครับสำหรับงานส่งเสริมการท่องเที่ยวระดับโลก
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมีการนำผู้ประกอบการ สามสิบสี่ รายไปทัวร์นะครับ
แล้วก็ไปดึงดูดนักท่องเที่ยวจากยุโรปเข้ามาที่ประเทศไทยครับ
กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรก็เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการ

ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเป็นการเปิดปีท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก่อย่างยั่งยืน
ซึ่งเป็นการส่งเสริมการค้าด้านการท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดอันดับที่สองของโลก
เป็นการเชิญชวนนักท่องเที่ยวจากสหราชอาณาจักรแล้วก็ทั่วโลก
สัมผัสความเป็นไทยในมุมมองใหม่ที่หลากหลายแล้วก็มีเอกลักษณ์มากขึ้นครับ
เราได้เปิดมุมมองใหม่ของเมืองไทยให้กับนักท่องเที่ยว
จุดเด่นที่เรากล้าเปิดตรงนี้เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความหลากหลาย
ในแง่ของสินค้าด้านการท่องเที่ยวมากนะครับ
ว่าจะเป็นเรื่องอาหารวัฒนธรรมเรื่องของศิลปะอะไรต่างเยอะไปหมดเลย
แต่จริงนักท่องเที่ยวยังไม่ได้สัมผัสในแง่ลึกในแง่มุมที่แตกต่างออกไปมากนัก
ยังคงไป พูดถึงหรือว่าสัมผัสในมุมเดิม
โดยเฉพาะท่องเที่ยวรุ่นใหม่ ที่เดินทางโดย โซเชียลมีเดียทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ได้เข้ามาสัมผัสพวกนี้จะมีความสนใจที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ
ให้คุณลองมาค้นหาความน่าสนใจประสบการณ์ที่ประเทศไทยต้องการนำเสนอครับ
คุณธเนศเพชรสุวรรณนะครับรองผู้ว่าการด้านการสื่อสารการตลาดของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ก็บอกต่อนะครับว่าตลาดนักท่องเที่ยวสหราชอาณาจักรถือว่าเป็นตลาดยุโรปที่มีความสำคัญอันดับที่สอง
รองจากรัสเซียครับ คาดว่าช่วงสิ้นปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวจากสหราชอาณาจักร เก้าแสนเก้าหมื่น คน หรือว่าอาจจะถึง หนึ่ง ล้านคนนะครับ
สำหรับคูหาประเทศไทยปีนี้ได้สำรองพื้นที่ขนาด สี่ร้อยยี่สิบ ตารางเมตรครับ
เพื่อรองรับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวของไทยในปีนี้นะครับ
ให้เข้าร่วมงาน สามสิบหก ราย โดยใช้โทนสีก็คือเป็นโครงสร้างคูหาที่มีลวดลายสีสันโดดเด่น ด้านหน้าเป็นจั่วทรงไทย
พร้อมกับมีการจัดแสดงจากหน่วยงานต่างของไทย
เช่นการแสดงมวยไทยกีฬาก็ได้รับความนิยมความสนใจจากนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยนะครับ